ช่วงนี้จะบอกว่าเป็นช่วงของหายอยากได้คืน
คือของหายที่ว่าเนี่ยคือน้องหมาเขาหายนะคะ

เพราะว่าน้องหมาหายไปต่อหน้าต่อตา
เจ้าตัวเนี่ยพยายามปลอบใจแล้วนะคะ
รวมไปถึงช่วยโพสต์ตามหาน้องหมาผ่านทางโซเชียล

เอาจริงเรื่องหมาหายน้องต่อนี่นะ

แล้วก็เรื่องราวเนี่ยล่าสุดหวานใจตอนนี้

ตกลงมีวี่แววจะเจอน้องหมาหรือเปล่านะคะ
ใครที่ช่วยตามหาได้

เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะโพสต์ลงสตอรี่ใหม่นะครับ
ฝากแคปแล้วก็เอาไปโปรโมทให้ทั่ว
เพราะว่าถ้าคุณรักหมาคุณจะเข้าใจ

นั้นที่โพสต์ไปก็ทุกคนก็แคปไปครับ
เพราะจริงแล้วเหมือนผมไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือ
เพราะเรารู้สึกว่าแบบบางครั้งมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่ละคน
ก็เลยแบบเราโพสต์ใครอยากแคปไม่เป็นไร
น้อยครับอันนี้พูดจริงเลยคือ

คือเราเข้าใจว่าแบบเราไม่ได้มองมันเป็นสัตว์เลี้ยง
มันเป็นคนในครอบครัวมันยากมากเลยนะพี่แบบ
มันเหมือนกับว่ามันคือคนในครอบครัวคนหนึ่งอะครับ
มันพูดยากคือเราก็ได้แต่ให้กำลังใจเขา
แต่ว่าไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาจะแบบโอเคจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ

หมาเวลาจากเจ้าของไปนานเนี่ยเขาก็จะตรอมใจเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นใครที่เจอน้องหมาหรือว่าไปพบเห็นเนี่ย
ลักษณะแบบเออตามที่เขาลงไว้ในรูปนะคะ

งั้นก็ลงประกาศหน่อยก็ได้ว่าเป็นหมาใครหรือเปล่า
จากตอนสัมภาษณ์เนี่ยบอกเลยว่ามีผลกระทบต่อจิตใจอย่างมากเลยนะ
ดูแววตาสิคุณและยิ่งเป็นแฟนน้องต่อเนี่ยโอ้ยบอกเลย

ถ้าใครเอาไปเอาไปเอาของเขามานะเอาไปคืนเขาซะคน